เรื่องเกี่ยวกับน้อยใจคนในครอบครัว
คราวนี้ลูกสาว น้อยใจพ่อทะเลาะกับพ่อ ครับ

แล้วก็ขับข้ามจังหวัดนะคะจากนครศรีธรรมราช
จะขับไปหาเพื่อนผู้ชายที่รู้จักกันทาง เฟซบุ๊ก เนี่ย
อยู่ที่จังหวัดพัทธลุงแต่เหตุการณ์นี้โชคดีนะ
มีพลเมืองดีเขาเจอแล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะ
โดยเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้เนี่ย
เป็นชาวเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป
จะไปหาเพื่อนผู้ชายที่อยู่ในพื้นที่ตำบลคลองเฉลิม

แต่ทีนี้คุณผู้ชมระหว่างทางเนี่ย
ช่วงสักสามทุ่มกว่าของเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปเนี่ยน้ำมันหมดค่ะ
แล้วมีเงินติดตัวมีอยู่แค่สิบบาทเท่านั้นเอง
ก็เลยไปขอเติมน้ำมันที่ปั๊มสหกรการเกษตรพนมวัง
ริมถนนสายเอเชียที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ทีนี้ตอนเธอเข้าไปเติมเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นเสมียนปั๊มเนี่ย

เด็กเนี่ยอายุสิบอายุสิบกว่าเอง
ทำไมมาอยู่คนเดียวกลางดึกแบบนี้
ก็เลยกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับเด็ก
ทีนี้เสมียนปั๊มก็เลยเกลี้ยกล่อมค่ะ

แล้วก็ประสานให้เจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือ
โดยนางยุภาพรอภินันดานักสังคมสงเคราะห์จังหวัดพัทลุงเนี่ยนะคะ
ก็ได้ลงพื้นที่ไปคุยกับเด็กหญิงวัยสิบสี่คนนี้

แล้วก็ครอบครัวน้องเนี่ยพ่อกับแม่แยกทางกัน

โดยน้องก็เล่าให้ฟังนะว่าสาเหตุที่ออกจากบ้าน

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าหนูถูกพ่อทุบตี

วันหนูไม่ได้ไปโรงเรียนเลยเพราะหนูไม่มีเงิน
ล่าสุดอะค่ะก่อนออกมาจากบ้านรอบนี้

ขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านที่เขาพระทองนครศรีธรรมราชเนี่ย

ตั้งใจจะไปหาเพื่อนชายวัยสิบหกปี
แล้วก็ถามว่าแล้วเพื่อนผู้ชายคนนี้หนูรู้จักกับเขาได้ยังไง
น้องเขาก็บอกว่าก็หนูคุยกันผ่านทางเฟซบุ๊ก

เพื่อนชายคนนี้เขาอยู่ที่ตำบลคลองเฉลิม

น้ำมันหมดก่อนแล้วถามว่า
เอาถามจริงๆถ้าเกิดมีน้ำมันหนูรู้ไหม
ว่าอำเภอกงหราเนี่ยไปทางไหน

นี่ดูสิไม่รู้แต่ก็ยังไปค่ะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่รู้แบบนี้ก็เลยรั้งตัวเอาไว้นะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงนักสังคมสงเคราะห์หน่อยค่ะ จะมาถึงปั๊มตอนปั๊มปิดแล้วประมาณ สามทุ่มนิดๆก็น้ำมันไม่มีตังก็มีอยู่สิบบาท ซึ่งก็โทรศัพท์หมดแบต ซึ่งก็ได้คุยกันสักพักคุยไปคุยมาก็ ทราบว่าเป็น
อยู่คลองเฉลิมคลองเฉลิมกับกงร่าจากจากจากตรงเนี้ย

เด็กไม่รู้ทางปุ๊บเรากลัวว่าเด็กอายุสิบสี่
ขี่รถกลางคืนไม่รู้ทาง

ก็เลยรังเด็กไว้บอกว่าให้ไปนอนกับป้าที่บ้านว่า

คุยกันผ่านกล้องในเฟซบุ๊ก

เพราะว่าตอนนี้น้องงอนพ่ออยู่

พนักงานที่ปั๊มคือสังเกตความผิดปกติ